คุณผู้ชมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะได้เห็นแชร์แชร์นี้นะคะที่อยู่ในโลกโซเชียล
คิวหายตัวไปนี่ค่ะ บอกว่าหายตัวไปจากตึกทิปโก้ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้มีการแชร์เอาไว้ในโลกโซเชียลให้คนช่วยตามหาหน่อยแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจนะคะสุดท้ายเป็นข่าวดีเจอน้องแล้วนะคะนี่ค่ะอันนี้คือที่เขาแชร์กันว่าน้องอีคิวอายุสิบหกเป็นเด็กออทิสติกพูดไม่ค่อยที่จะสามารถสื่อสารได้มากนักนะคะ
สูง๑๗๐เซนติเมตรน้ำหนักหกสิบกิโลกรัม
ใส่เสื้อสีแดงกางเกงขายาวสีครีมรองเท้าแตะสีดำใส่หน้ากากอนามัยสีเขียว
เดินออกจากตึกทิปโก้แล้วก็หายตัวไปตอนบ่ายโมงเมื่อวานนี่ค่ะ เจ้าของโพสต์เป็นน้าสาวนะคะ
น้าสาวเล่าให้ฟังว่าพาน้องอิ๊กคิวไปร้านกาแฟชั้นห้าของตึกทิปโก้
แล้วน้องอีคคิวขอไปเข้าห้องน้ำแต่น้องเข้านานค่ะ
้าสาวบอกว่ารู้สึกผิดปกติก็เลยตัดสินใจเดินดู
ปรากฏว่าเจอแค่ป้ายคล้องคอของหลานปกติก็จะมีเนี่ยค่ะ
มีป้ายคล้องคอเอาไว้แบบนี้ผมเป็นเด็กออทิสติกอีคิวขอโทษครับ
แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ของญาติเผื่อน้องเดินไปไหนมาไหน
ก็สามารถติดต่อยาดได้เจอแต่ป้ายไม่เจอน้องนะคะ
คุณน้าก็เลยบอกว่ามารู้ทีหลังจากวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ว่าเห็นน้องอิ๊กคิวเดินออกมาจากตึกทิปโก้แล้วหายไป
น้าก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจค่ะ ย้อนลำดับเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ
ที่น้องอีคคิวหายตัวไปเนี่ยช่วงบ่ายโมงครึ่งอะค่ะ
น้องอิ๊กคิวเดินออกจากตึกทิปโก้ไปโลตัสเตาปูน
แล้วก็เดินอยู่ภายในโลตัสสาขาเตาปูนตั้งแต่บ่ายสามโมง
จนถึงสามทุ่มเลยนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเจอน้องอีคิวก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
พอตำรวจไปถึงที่โลตัสปรากฏว่าอ้าวน้องอีคิวไม่อยู่แล้ว
ครับ หลังจากที่น้องอิ๊กคิวหายไปจากโลตัสเดินไปที่ปั๊มน้ำมันค่ะ
บางจากข้างตึกทิปโก้แล้วไปหลบในห้องน้ำ
ตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีหนึ่งเลยนะคะ จากนั้นน้องอิคคิวออกจากห้องน้ำที่ปั๊ม
มาที่ร้านสะดวกซื้อคาดว่าน้องน่าจะหิวแล้วมีคนไปเจอ
แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยประสานส่งตัวให้ผู้ปกครองมารับน้องกลับค่ะ
สุดท้ายเจอตัวนะคะทางครอบครัวก็เลยขอบคุณทุกคนนะคะ
ที่ช่วยตามหาน้องอิ๊กคิวก็อยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ช่วยดูแลเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อยนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่น้องอีคคิวหายตัวไปไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดในย่านที่น้องหายตัวไปอะค่ะ
ผู้ปกครองของน้องบอกว่ากล้องวงจรปิดบางตัวมันใช้การไม่ได้ ครับ
ก็เลยฝากเอาไว้เผื่อในอนาคตมีเหตุการณ์ฉุกเฉินที่จำเป็นจะต้องดูภาพจากกล้องวงจรปิด
อยากจะให้ดูหน่อยว่าให้มันใช้การได้ทุกจุดนะคะนี่ค่ะ
น่าจะมีกฎหมายยกเว้นสำหรับคนที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อย่างเด็กออทิสติกอะค่ะ
ซึ่งถ้าเราปล่อยเวลาไปถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแจ้งความเรามั่นใจว่าน้อยคนมากที่ที่จะรอดแล้วก็โชคดีแบบหลานเรานะ
เพราะเราไม่ได้มีการปล่อยวางเลยค่ะที่จะไม่ติดตามรู้สึกดีใจมากก็อยากจะขอบคุณหลายๆคนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นจสร้อย สวพเก้าหนึ่งหรือตำรวจ ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวที่เราไปแจ้งเขาก็ช่วยตามได้ดี
แต่ปัญหาคือว่าระหว่างที่เราไป ไปไปตามในจุดต่างๆเนี่ยเราก็ไปขอตำรวจดูกล้องวงจรปิด
ปรากฏว่ากล้องวงจรปิดหลายตัวมันมีปัญหาคือมันไม่สามารถเปิดภาพบันทึกอะไรได้เลย
บวกกับเราขอดูเนี่ยมันจะมีขั้นตอนในในเวลาการดูต้องทำหนังสือทำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแต่ว่าเรื่องของการแจ้งความคนหายเนี่ยนะคะตอนนี้ก็แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลค่อนข้างเยอะนะคะ
ว่าเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนที่ว่าจะต้องรอให้หายยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงจะไปแจ้งความได้
จริงแล้วไปแจ้งความได้เลยทันทีนะคะ ใช่ค่ะ ครับแจ้งได้เลยนะฮะ
ยังไงไปบอกเจ้าหน้าที่ไว้ก่อนถูกต้องนะครับ